มาดูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี
ที่จะตัดสินแชมป์อาเซียนกับอินโดนีเซีย
ในช่วงเย็นวันนี้ตอนหกโมงครึ่งนะคะ

ต้องคว้าถ้วยแชมป์กลับบ้านให้ได้

แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการล้าอยู่บ้าง
แต่ว่าวันนี้อยากจะให้ลืมไปก่อนเพื่อให้สู้อย่างเต็มที่
เพราะว่าอินโดนีเซียเป็นผู้เล่นที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะคะ
ใช้ร่างกายใช้แรงปะทะเยอะเมื่อเทียบกับหลายทีม
จึงต้องใช้ความแข็งแกร่งเข้าสู่ค่ะ
อำพรย่าผาค่ะก็บอกว่าอยากจะรักษาสภาพร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุด
เรียกให้เข้ามาทดสอบสมรรถภาพค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะก็เรียกนักกีฬามาทดสอบสมรรถภาพแล้วก็ตรวจร่างกายนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ แล้วก็ซีเกมปลายปีนี้ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนักกีฬาที่แฟนเรียกร้องให้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
นั่นก็คืออัมพรย่าผานะคะเจ้าของฉายาราชินีไหลหลังที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับต้นสังกัดนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีค่ะ
โดยอำพรก็ออกมาบอกนะคะว่าดีใจที่ได้โอกาสกลับคืนสู่แคมป์ทีมชาติไทย
หลังจากที่เคยประกาศอำลาทีมชาติไทยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อม
เพราะว่าด้วยอายุอนามที่มากถึง สามสิบสาม ปีแล้ว และโปรแกรมที่มีหลายรายการด้วยกัน อาจจะมีผลต่อการพิจารณาของโค้ชค่ะ
ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะอย่างแรกก็ต้องเตรียมร่างกายให้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
ก็โปรแกรมเยอะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ติดแมทไหนหรือเปล่านะคะ
แต่ก็จะพยายามทำตามที่โค้ชให้ซ้อมแล้วก็จะอยู่ในระเบียบวินัยค่ะ

ที่บริเวณหาดยาวนะคะวันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมนี้ค่ะ
ซึ่งจะเปิดให้เรือใบจากนานาชาติมาร่วมแข่งขัน
ทำลายสถิติได้ทุกปีนับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะคะ

แล้วก็ข่าวการแข่งขันไปถึง สามสิบสาม ล้านครัวเรือนทั่วเอเชียด้วยค่ะ

ซึ่งมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ
ปิดท้ายที่สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะคะ
ระหว่างวันที่ เก้า มีนาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนค่ะ
ถ้วยแล้วก็เงินรางวัลรวมหนึ่งล้านบาทด้วยกัน
โดยนายสุวิทย์กิ่งแก้วนะคะเลขาธิการสมาคมก็กล่าวค่ะว่า
เป็นการแข่งขันระบบลีกที่ท้าทายความสามารถของนักกีฬาในระยะเวลา สี่ เดือน
รวมทั้งหมด สิบแปด กระดานด้วยกันนะคะ
โดยหวังที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใช้ความคิดและไหวพลิบในการแก้ปัญหา
เพื่อพัฒนากีฬาชนิดนี้ค่ะ
แล้วก็มีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าจะมีผู้เข้าร่วมกว่าหนึ่งร้อยคน